ช่วงนี้เรามาต่อกันที่เรื่องของอุตสาหกรรมเรื่องของแฟชั่นกันก่อนคุณผู้ชม

อุตสาหกรรมแฟชั่นของไทยถือว่ามีมูลค่าเติบโตได้กว่า หกแสนล้านบาท
ในการจะไปแข่งขันระดับเวทีภูมิภาคกันแล้วนะครับ
ของไทยนั้นมีความพร้อมอย่างไรติดตามจากรายงานของคุณเขมิกาพรหมพันธ์ใจครับ แฟชั่นโชว์จาก แปด เครือข่ายย่านแฟชั่น ผ้าไหมปักธงชัย มีนบุรี ศูนย์การค้าเทอร์มินอล

โดยมีจุดแข็งคือได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลค่ะ การสนับสนุนภาค
ยอมรับในระดับ international มันก็ต้องมีกิจกรรมต้องมี โอกาสที่จะแสดงศักยภาพของผู้ประกอบการไทยเราอะใช่ไหมให้ให้เป็นที่ยอมรับในต่างประเทศตรงนี้ มันก็ก็ต้องเริ่มต้นมาจากทั้งในเรื่องของ พัฒนา
ผู้ประกอบการให้มีความเข้มแข็งมีนักออกแบบที่เข้มแข็งเนี่ยมันต้องไปต่อเนื่องกัน ผู้ประกอบการมองว่าสิ่งที่มากกว่าการพัฒนาและรักษาอัตลักษณ์แบรนด์
คือการที่รัฐเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือสร้างเครือข่าย
แบรนด์เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น
ท่ามกลางการแข่งขันของแบรนด์แฟชั่นใหม่ๆที่เกิดมากขึ้นในปัจจุบัน
อันนี้ต้องขอบคุณนะครับที่แบบกรมมาช่วย

เพราะว่าจริงเราก็เป็นกลุ่มใหม่นะครับเพิ่งมาร่วมปีนี้

เพราะจริงแล้ว คนอาจจะยังไม่ทราบเท่าไหร่ว่า
ก็อาจจะได้รับช่องทางจากจากกรมนะครับ
จริงแล้วกลุ่มเขาเรียกอะไรมากกว่าคนในแอเรียนั้นนะครับ
จริงข้อมูลแบบนอกเหนืออาจจะยังไม่ทราบว่า
ล้านบาท ภายใน ห้าถึงสิบ ปี จากปี สองพันห้า
อุตสาหกรรมแฟชั่นไทยมีมูลค่าการค้า
รวม หกแสนสองหมื่น ล้านบาทค่ะ

เป็นกลุ่มที่น่าเป็นห่วงมากที่สุด
แต่หากเป็นกลุ่มที่มีลูกค้าเฉพาะเจาะจง
ยังคงเติบโตต่อไปได้

แต่เชื่อว่าสิ้นปีจะเติบโตร้อยละสามถึงร้อยละสี่
ซึ่งสถาบันการเงินก็ต้องปรับกลยุทธ์
เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวี รายงาน